คุณผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีอุกอาจ

หัวหน้าวินรถแท็กซี่
ครับก็ยิงเพื่อนร่วมวินจนเสียชีวิต
หลังจากที่มีปัญหาบาดหมางทะเลาะวิวาดกันบ่อยครั้งมานาน
จนล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องมีราวกันอีก
นะครับทีนี้สู้เขาไม่ได้ก็เลยกลับไปบ้านไปเอาปืนมากลับมาก็ยิงใส่เขาเลย นะเขาก็เสียชีวิตนะฮะ นักท่องเที่ยวคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ค่ะ
ก็วิ่งหนีกันกระเจิงนะครับเหตุการณ์นี้นะครับทำให้นายทรงพล สุวรรณสะอาด
อายุสี่สิบหกปีคนขับรถแท็กซี่เสียชีวิตนะครับ
ถูกยิงที่บริเวณคิวรถหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งบนถนนพระเมตตาตะบนป่าตอง
อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับมือปืนผู้ก่อเหตุคือนายพารดรภูชยัน
อายุสี่สิบเก้าปีหลังจากก่อเหตุแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
เป็นจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้สีแดงนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็จับเอาไว้ได้ทั้งจุดที่ยิงแล้วก็นี่ครับ
จุดที่ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป พันตำรวจเอกอโนไทยจินดามณี
ภูมิกับการสพป่าตองเปิดเผยความคืบหน้าคดีนี้
บอกว่าตอนนี้ได้สอบปากคำภรรยาผู้ตายไปแล้วนะครับอ่า
รวมทั้งภรรยาของผู้ต้องหาด้วยสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
สอบไปสองปาก พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานและขอสารจังหวัดภูเก็ต
ออกหมายจับนายพารดรในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนพกพาอาวุธปืนไปในเมือง
หมู่บ้าน ทางสาธารณะ จากการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาได้หลบหนีออกนอก
พื้นที่จังหวัดภูเก็ตไปแล้วตอนนี้ตำรวจได้ประสานกับทางญาติ
ให้นำตัวนายพรดรมามอบตัวแต่ว่าญาติก็ยังไม่สามารถติดต่อผู้ต้องหาได้
นี่นะฮะหน้าตาของผู้ต้องหาคือคนนี้ ญาติของผู้ตายเปิดเผยว่าผู้ตาย
นั้นความจริงแล้วคือเป็นเจ้าของคิวร่วมกับเพื่อนคนหนึ่งนะซึ่งเป็น
หุ้นส่วนกัน นายพรดรผู้ก่อเหตุเนี่ย เป็นเพื่อนเนี่ยได้พาเข้ามาอยู่ในคิวนะครับ
เมื่อสองสามปีก่อนผู้ตายได้ไปบวช หุ้นส่วนและนายพรดรก็ช่วยกันดูแลคิวก็ไม่มีปัญหาอะไร
จนผู้ตายกลับมาก็มาดูแลคิว คือความจริงก็เป็นหุ้นส่วนกัน
นายพาราดรไม่ได้เป็นหัวหน้าคิวคนเดียว ปัจจุบันมีโรงแรมเปิดเพิ่มขึ้นเยอะทำให้แขกเยอะขึ้น
ทีนี้เริ่มมีปัญหากันภายในคิวรถแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ทางฝั่งญาติผู้ตายบอกนะ
เคยรู้ว่ามีการขอให้ขายคิวแต่ผู้ตายไม่ยอมขายเพราะอยากให้สมาชิกทำกันเอง
ซึ่งตัวเองก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของเรื่องนี้ ยืนยันว่าผู้ตายนั้นเป็นคนอัธยาศัยดี
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กระตันยูเก็บเงินซื้อที่ดินสร้างบ้านให้แม่
แต่ตอนนี้บ้านยังสร้างไม่เสร็จ มีลูกสาวหนึ่งคนผู้ตายนี่เป็นเสาหลักของครอบครัว
เหตุการณ์ครั้งนี้ ทางฝั่งญาติของผู้ตายบอกว่าคนร้ายถือว่าโหดเยี่ยมมาก
ขอเรียกร้องให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
พอ มารีน่าเสร็จ แขกมันเริ่มดีขึ้น ทุกอย่างมันเริ่ม perfect
การงานการเงินเริ่มดีขึ้นอะไรขึ้น ทีนี้ก็เลยมีปัญหากัน
เรื่องคิวเรื่องอะไรกันเนี่ยเป็นคนนิสัยดีมากอัธยาศัยดี ไม่ก้าวร้าวไม่อะไร
จะเผื่อแผ่เมตตากับทุกๆคน คือไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นหมาเป็นแมวอะไรทุกอย่าง
เขาเป็นคนใจบุญ กตัญญูพ่อแม่ ทุกอย่างทำเพื่อแม่
ผมดูมาดูภาพแล้วรู้สึกผมหดหู่ใจมากมันโหดเกินไป
แบบว่าไม่ไม่มีการปราณีกู ตายเป็นตาย มึงอย่าอยู่เลยคิด
ถ้าผมไปยิงพ่อแม่มันอย่างนั้น มันจะรู้สึกยังไง
ทางครอบครัวตอนนี้ก็ได้รับศพของนายทรงพล มาบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดแสนศุกร์
ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบชนะสูตรเรียบร้อยแล้ว
ผู้ต้องหายังตามอยู่ฮะยังจับไม่ได้